ในอนาคตรถคันนี้จะถือว่าถูกบรรจุไปใน classic car ที่เร็วที่สุด
นะเพราะว่าเวลาแพลตฟอร์มมันถูกเปลี่ยนไปเป็นในเรื่องของระบบรถไฟฟ้าเนี่ย
โลกเราจะถูกพลิกไปอีกแบบหนึ่ง

นี่คือสถานที่ที่กลายเป็นที่แห่งความทรงจำของวัยรุ่นในยุค แปด
หรือที่เรียกว่าดิสโกเทคที่ดีที่สุดติดอันดับหนึ่งในสิบของเธคที่ดีที่สุดในโลก

และในวันนี้รายการขับรถมีแขกรับเชิญพิเศษครับ
ขอแนะนำคุณนิธิท้วมปฐมครับ

ถ้าเราเคยเห็น grille ชุดนี้มันจะเป็นสีโครเมียม

นะครับตัวนี้เราจะใส่เป็นสีดำเข้ามาให้
เซ็นซ่งเซ็นเซอร์นี่มาเต็มเลยพี่กาย

มันพัฒนาขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิม

Auto ครับนั่งดูเฉยๆนะครับ อ๋อโอเคตัวเริ่มต้นเริ่มกันชน

ครับ ตัวนี้จะมีการดีไซน์แบบใหม่นะครับ
เราจะเห็นรูป ลักษณ์การดีไซน์ตัวนี้ได้จากสวยดีเว้ย

แล้วก็เพิ่มตัวปีกรับอากาศด้านข้างตัวนี้ครับ
มาดูที่ตัวไฟหน้าครับ พี่กาย เนี่ยครับ ครับ ครับ
ผมต้องยอมรับเรื่องความทันสมัย

คนที่ขับรถในเมืองอะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ยังไม่ค่อยได้

จนเซ็นเซอร์จับได้ว่าแสงมันไม่พอที่จะมองเห็นเนี่ย มืดแล้ว
นับจากวิ่งเข้าไปในที่มืดน่ะ
ปิดเลยปิดหรือ เปิด ผมนับหนึ่ง สอง สาม เปิดเลยครับ ครับ

นะฮะ ตาม ถ้าปิดก็คือหม่งเสาไฟฟ้าเลยครับหรือ ไม่ก็
ตาม สูตร ตามตำราเป๊ะเลยฮะ สามเป๊ะเลยฮะ ชน สุนัขครับ ครับ ตามตำราเป๊ะเลยครับ
แต่กล้องผมไม่ชอบอะพี่กายมันแหลมออกมา อ่าครับ

อันนี้นะ ส่วนตัวนะ ผมว่าเขาน่าจะดีไซน์กล้องให้มัน

ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการเอ่อเปลี่ยนดีไซน์
ที่ ในอดีตที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันจะเป็นโลโก้ ครับ

ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเอ่อตัวเคลือบอะคริลิก อูมๆขึ้นมา อูม ว่า ครับ

ดังนั้นจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งกล้องมาไว้บริเวณนี้

เราพยายามใช้ดีไซน์นะครับจากรุ่นพี่ที่เป็น ตำนาน ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ตัวกาวิง นะ ครับ อื
อย่างเช่นกริ้วที่พี่ฉางพูดเมื่อสักครู่นี้ก็ใช่

การออกแบบที่เป็นระดับตำนานนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณปี๑๙

ตัวที่แล้วเนี่ยห้าล้านสี่

ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ

เฮ้ยผมว่ามันมันมีเหตุมีผลในการราคาที่มันขยับ
ที่ถือว่าเป็นเจ้าเดียวในตลาดที่ทำเป็นรถยนต์ที่ประกอบในประเทศ

โหเจอยางแบบนี้สะเทือนใจทุกทีเลย

แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว

Gate ก็คือจะเป็นรมดำทั้งหมด

ก็ยังคงคอนเซปต์หน้าเล็กหลังใหญ่อยู่เหมือนเดิม

หลังอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ มิล single pot ครับผม pot เดีย ว pot เดียว อ๋อ แต่นะผมว่าแหมคาลิเปอร์มัน pot เดียว
น่าจะ ดุกว่านี้อีกนิด นะ เออ เออเนี่ยคาลิเปอร์ให้ มันแบบแหมนี่ คาลิเปอร์ จะเล่น คาลิเปอร์ทองเลยเหรอนะ อันนั้นหกสามไหมครับแต่หกสามเขาไม่ทำมาดิครับ

ลิปเปอร์สีเงินเงินแบบนี้มันดูดูแบบ แต่มันก็ดูไม่ดุนะมันก็ดู
ดูแบบเรียบๆอยู่แต่สมรรถนะเบรกมันใช้ได้อยู่แล้ว ครับ แต่ดูแหมถ้าเป็นสีอะไร ใช้ได้ฮะ เบรกโอเคครับ
ขึ้นมาสักหน่อยจะได้ ดู สักนิดสักนิด ครับ ครับก็
ถัดมาก็ด้านข้างเลยก็แน่นอนครับ

ระหว่างตัวกระจกมองข้างกับตัว เส้นกระจก ครับ

ก็คืออย่างสีที่เห็นอยู่นี้เป็นสีดำ นะครับครับ
เป็นสีรหัส หนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับ

ครับ เหมือนเดิม แล้วก็ไม่มี
แล้วไงไม่มีแรง ปิดเหรอ ก็อยากได้แค่อยากได้
นี่ฮะของที่ขาดไม่ได้เลยไม่มีนี่อย่างที่ผมบอกครับ โกรธโกรธเลยฮะ โกรธ ครับ งอแง งอแง
ไม่ ไหวมั้งพาโนมันโค้งมาแบบนี้หลังคากระจกได้จะมี ปัญหา ให้มาทำได้แต่
นะมันผมว่าเขาคงคิดเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างหลังคาหรือเปล่า

จะไม่ได้ pano roof ใช่ครับ สูงสุ ดคื อสรุป ครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่าครับนะครับ
เนี่ยผมชอบวิธีการเปิดก็คนหาไม่เจอเขาจะเปิดฝาท้ายยังไง หาล้วงใหญ่เลย

มีครับ มีอยู่ แล้วฮะ นะ ถ้ามีนะครับมีนะครับ
ห้าล้านไม่มีกูด่าแล้วล่ะ นะ
ชอบไปแห่ลองเขาบางทีมันไม่ทำงานนะ

เซ็นเซอร์มันจะต้อง basic มันต้องอยู่แถว กลางรถครับ

ที่อยากจะทราบว่าตำแหน่งเซ็นเซอร์อยู่ตรงไหน

เบาะนะครับสำหรับการพับแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ มีมาให้ครบถ้วน

แล้วก็รายละเอียดของไฟท้ายมีเปลี่ยนแปลงไหมครับ
รถซิ่งวิพา เขาเรียกกันว่าตูดเป็ด
ซึ่งมันไม่ได้มีเพื่อความสวยงามอย่างเดียว ฮะ
อะไรพี่กาย ก็จะ เพิ่ม จะ ช่วย ใช่ ฮะ มันแพงขึ้นด้วยไง ไม่ได้สวยอย่างเดียว มันแพงขึ้นด้วย เออเออ แพงขึ้น มันแพง ขึ้นนะ มันเอ็ม จี ไง แต่มันรีดอากาศ
ช่วยเพิ่มแรงกดครับ บริเวณด้าน ท้าย ช่วยเพิ่มแรงกดส่วน ท้าย

เครื่องหกสูบแถวเรียงนะครับก็ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า

มันมีไฟฟ้ามันมีมอเตอร์เข้ามาช่วย

ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เวลามีการเปลี่ยนเกียร์
แต่ด้วยความที่ฟีเจอร์ของเกียร์สามารถที่จะลด
เนี่ยดังนั้นมันจะมีช่วงเวลาแป๊บ หนึ่งที่แก๊ป

ตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้าจะช่วยเข้ามาชดเชย
ให้เกิดความต่อเนื่องในการขับขี่มากยิ่งขึ้น

แต่ไฟฟ้านี้จะไม่ได้มาช่วยในเรื่องของการสตาร์ท

แปลว่ามาในเรื่องของความ smooth ของ ระบบขับเคลื่อนเลยระบบ

ครับ โดยที่มีทั้ง สี่สิบแปด โวลต์ มีทั้งแบตเตอรี่สำรอง สิบสองโวลต์เนี่ยสิบสองโวลต์ ครับผม
มันทำให้ป้องกันความผิดพลาดในเรื่องไฟไม่พอ
แล้วก็ลดภาระที่เครื่องยนต์จำเป็นจะต้องใช้กำลังเยอะเนี่ย
ก็จะช่วยทำให้เครื่องยนต์เนี่ยได้ใช้กำลังไฟที่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
ดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ สิบหก กิโลวัตต์

เยอะครับ สิบหก กิโลวัตต์ ที่ช่วยในการ ชดเชยตรงนั้นครับ เยอะนะ โอ้โห
ผมอยากให้ได้ถึง ห้าร้อยยี่สิบอะทำได้อยู่แล้วแต่ทำไมทำแค่ สี่ร้อยสามสิบ
ก็ในเรื่องของ แรงม้าก็คือในเรื่องของความกลมกล่อมทั้งตัวมิติของรถอันนี้หมายถึงม้านะ แรงม้าใช่ฮะ
เพราะถ้า ห้าร้อย แรงม้าเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการดูแลรักษา
และการใช้งานเนี่ยที่จะต้องแตกต่างขึ้นมา แล้วก็จะยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ที่สามารถที่จะปรับระดับความสูงต่ำของรถได้
กี่ระดับ ตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่ที่ สาม ระดับครับ

นึก ว่าห้า ครับโอ้โหถ้าเป็นระดับเยอะขนาดนั้น

ใช่ครับ สำหรับพวงมาลัยตัว นี้ที่ นะ เท่ดีว่ะ
เวลาเราอยู่ในสตูที่จะมืดมาก
ดังนั้นพวงมาลัยผมค่อนข้างโดดเด่นนะครับ

เฮ้ยนี่ผมไม่ต้องมายุ่งตรงนี้แล้วนะ อยู่ไม่ต้องเลย ครับ

ถูกต้องครับ ออกแบบให้ใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียวได้สุดว่ะ
คือกดตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วมาเลือกฟังก์ชันว่าจะเอาโช้คแบบ

หน้าจอเปลี่ยนได้กี่รูปแบบพี่ สี่
แล้วก็แบบเรียบง่ายก็คือเอาหน้าจอให้ clean clean ไว้

พวก เอ่อการต่อเชื่อมต่างๆสำหรับอุปกรณ์เล่นเพลง ภายนอกอะไรพวกนี้ ได้ มือถือ
ได้หมดครับ ได้หมดผ่านหน้าจอตัวนี้เลยครับ ครับครับ
แสงสีเนี่ยพี่เห็นดูอย่างเงี้ยหกสิบสี่เฉดป่ะ
เพื่อให้มันมีมิติเวลาที่เขาโดนแสงจะสังเกตได้ว่ามัน เฉพาะรุ่นนี้ใช่ไหม
มันสะอาดนะ แต่มันมันจะมีสากๆ
ถ้าเป็นผมนะ ผมจะติดฟิล์มเคลือบเพราะมันเป็นรอยง่ายมาก ครับ เออ อ๋อเป็นร
มันสวยไหมสวยมากเลย แต่ แต่มันเป็นรอยง่าย เป็น รอยนิ้วอะ

เพื่ออะไร ในเรื่องของสี

หลายคนถามว่าเบาะอุ่นในประเทศไทย เพื่อเพื่ออะไร นะครับ ครับ เพื่อ ใช่

มันเป็นสัญลักษณ์บอกมาอย่างหนึ่งว่า
เรากำลังเลือกวัสดุเบาะที่สูงที่สุด
กับข้อที่สองคือในช่วยในเรื่องของการลดการเมื่อย
แล้วดังนั้นเวลาที่เราขับในระยะเวลานานๆเนี่ย

แล้วก็ตัวนี้จะมีโปรแกรมที่เรียกได้ว่า

ครับแบบอัตโนมัติเพื่อลดการ เมื่อยล้า ครับอืม
เออ ผมก็จะได้ไม่ต้องต่อว่าเขาว่ามันไม่มีประโยชน์
หนึ่งคือแสดงให้เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยเบาะแม่งเทพสุดละ

เพราะว่าตรงนั้นจะเย็นเป็นพิเศษต้อง อุ่น ร้อนไว้ตลอดครับก็เลย เปิด
ครับ แล้วมันมีผลอย่างนี้ไหมพี่กายว่ากับระบบแอ

ไม่ครับเพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้ปล่อยอุณหภูมิออกมานอกเบาะ
อาจจะจะไม่ได้ใช้ตัวระบบ ทำความ เย็นตัวเบาะนะ ไม่มีไม่มี ไม่มี ครับ
อีกจุดที่ผมชอบอะครับ เกียร์เขา
คือบาง คนเนี่ยซื้อเบนซ์มาใหม่ๆเนี่ย ไม่ชอบ เกียร์ที่มันอยู่ตรงพวงมาลัย เกียร์ เกียร์ไม่มี
กลายเป็นก้านไฟเลี้ยวหรือว่าก้าน สวิตช์ปัดน้ำ ฝนเนี่ย อ่า ก้านก้านขาไก่ไป

แต่ผมบอกเลยว่า ใช้ไปนานๆแล้วคุณจะชอบมัน อ่า
พอดีอุ้งเขาเรียกข้อมือชุดหน้าของเราเนี่ยเวลาเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เป๊ะเลย เนี่ยครับแค่เข้ามือไปอย่างเงี้ยเป๊ะเลย นะครับครับ อืม
มันเป็นได้ทั้งรถผู้บริหารที่แบบว่าใช้งานทั่วไปทุกวันขับไปเรื่อย
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับมี สายดันมาดันเล่น
ครับ จากรถ ผู้บริหารก็กลายเป็นรถซิ่งได้ เลย ใช่ อืม สุภาพ สุภาพ นะสุภาพ สุภาพหน่อย
ใช่กลายเป็นรถที่กระโชกโฮกฮากขึ้นมาได้ทันที
เนี่ยฮะครับ อ่า ไม่ใช้กับลูกรังได้ไหม

มีเห็นถ้าคุณขับโหด เป็นไปได้ สิบ อ่า

ถ้าอยู่ในโหมด สิบ ครึ่งโหมด comfort ธรรมดา

ถ้าดู จากไซส์เครื่อง แล้วมันอยู่ สิบ โลลิตรอะ ไม่กิน ใช่ครับ ครับครับ
หลังจากที่เราได้นั่งอยู่ในภายในของเจ้า
นั่งสบายนะครับ เบาะเขาก็โอเคเลย

ผมชอบไอ้เบาะร้อนแล้ว

คือจริงๆนะใน ชีวิตเนี่ย ไม่เคยมองความดีเขาเลย ชอบอุ่นร้อน ฮะ

น้าซื้อแกงบ่อยเลย
เรียกว่าวางแกงลงไป แล้วเปิด อุ่นโอ้ โห ฮะ คือวางแกงปุ๊บอุ่นเลย คือ ครับ
คือเราเนี่ยขับในบ้านเราอะ
ผมไม่มองไม่ออกในเรื่องของจุดเด่นของเขาฮะ
ผมจะมีความรู้สึกว่าเอามาทำไมวะ
รู้แต่ในความรู้สึกความรู้เดิมๆผมว่า อ๋อมันขายเป็นแพ็ค อ่า
แต่กลายเป็นว่าวันนี้อ๋อบอกอุลอสคือหนึ่งคือฮะ
หนังต้องดีที่สุดถึงจะได้เบาะนี้มาครับ

และเฮ้ยเมื่อกี้พอพอปรับเป็นอุ่นร้อนเนี่ย ฮะ

ความปลอดภัยต้องบอกว่าก็คือจัดเต็ม

จะเปลี่ยนจากความปลอดภัยเป็นความอันตรายแทน
เขาไม่ใส่เพราะ มันมีเห ตุผล มันเป็นcharacter

มันจะมาทำให้เกิดการรบกวนในการขับขี่
ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่จ่ายเพราะลดต้นทุนไม่ใช่

ที่เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาที่ถุงลมทำงานนะครับ เป็นแอปเนี่ยเป็นแอป
แล้วก็แจ้งพิกัดส่งรถ สไลด์และ ambulanceอืม

โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องสั่งการอย่างใดเลยครับ ครับ

ไม่มาชะลอ ไม่มาจัดการอะไรให้ครับ

เดี๋ยวเรามาสรุปจุดเด่นของรถรุ่นนี้กันดีกว่า

พอมาเป็นช่วงปลายแล้วไม่ได้หมายความว่า

แต่กลายเป็นว่าเขาใส่ของที่ดีที่สุด

จนสุดท้ายผมว่าลงตัวที่สุดแล้ว

นี่คือครั้งสุดท้ายนะครับ

ในอนาคตในในไม่นานเนี่ย
รถคันนี้จะถือว่าถูกบรรจุไปใน classic car ที่เร็วที่สุด ครับ
เพราะว่าเวลาแพลตฟอร์มมันถูกเปลี่ยนไปเป็นในเรื่องของระบบรถไฟฟ้าเนี่ย
โลกเราจะถูกพลิกไปอีกแบบหนึ่ง

ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์ภายในออปชันที่ให้มา
พวงมาลัยที่ใส่เข้ามาก็ตัวสุดแล้ว ครับ

โอเคนะนะห้าล้านห้าแสน เจ็ดหมื่นบาท ก็เจ็ด

แล้วมีความสนใจ ไปลองดู ครับ
และในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่าน
แล้วก็คุณนิธิท้วมปฐมเพื่อนซีของผมเอง
ซึ่งยังต้องลบราค่าฟันกันในเทปต่อไปอีก